พายเรือขนาดเล็กและการทรงตัวมิให้เรือล่มเป็นคุณลักษณะพิเศษของการแล่นเรือในแม่น้ำลำคลอง
ทำให้คนไทยนั่งขัดสมาธิหรือพับเพียบเป็น
ซึ่งเป็นกิริยาท่าทางที่สอดคล้องกับหน้าตสินไทย
ท่ารำของไทยมีท่านั่งรำค่อนข้างมาก
เป็นท่าที่เคลื่อนไหวเฉพาะแค่เอวขึ้นไป
และเป็นการเคลื่อนไหวที่นิ่มนวลเหมือนกับต้องระวังมิให้เรือล่มอยู่ตลอดเวลา
ส่วนท่าต่างก็ขยับเพียงเล็กน้อย
หน้าตสินไทยยังมีสิ่งที่คล้ายกับการพายเรืออีกอย่าง
คือการขยับท่าต่างๆอย่างพร้อมเพรียงและเข้าจังหวะกันได้อย่างน่าอัศจรรย์ ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนา